ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะที่พัทธลุงค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีเธอป่วยเป็นอัมพาตนะคะ
ครอบครัวก็เลยพาไปรักษาที่สำนักสงฆ์นะคะ
เพราะว่าได้ยินข่าวมาว่ามีพระที่สามารถรักษาให้อาการดีขึ้นได้
แต่ปรากฏว่าอาการหนักกว่าเดิมค่ะแล้วก็มีแผลช้ำทั่วตัวค่ะ
กดตังค์ในนั้น
ภาพที่เห็นมันก็มีคำถามอยู่เยอะนะคะ
สำหรับคนที่คิดเห็นมองแล้วก็เกิดความคิดเห็นไปต่างนานานะคะ

ก็มีการบีบนวดร่างกายของคุณป้าท่านนี้ด้วยนะคะ
แคร่ที่ผู้หญิงคนนี้นอนก็มีไฟร้อนอยู่ด้านล่างด้วย
อันนี้เขาบอกว่าเพื่อรักษาอาการป่วย
คุณป้าท่านนี้หลังจากที่เข้ารับการรักษาจากพระนะคะ
ก็ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลซ้ำสองค่ะ
เพราะว่ามีบาดแผลจากของแข็งทั่วตัว

ตามรายงานก็บอกว่าต้องนอนรักษาอีกหลายวันนะคะ
แล้วบอกว่าป้าเนี่ยบอกว่าพระรูปนี้บอกว่า

เส้นมันจะได้คลายจะได้เคลื่อนไหวได้ตามปกติ
แต่ว่ารักษาเสร็จแล้วมันกลับปวดมากกว่าเดิมแล้ว
เคลื่อนไหวไม่ได้ด้วยค่ะ มันได้หลายเส้น ใช่คือเส้นมันได้นิ่ม ที่ บอกกันนะ แต่ว่าเส้นมันเส้นเดียวเก้งเก้งของเราที่เป็นน้ำไอ้นั่นนะมันได้นิ่มอ่าเนี่ย อืมจากความร้อนนี่นะ อืมครับ มันได้ อืม เคยแนะนำเคยบอกไปตอนนั้นก็แนะนำเลย ก็คือปากตัวปากถือก็ ควบคุม อ่าใช่ อ๋อก็แต่บอกลาวกัน
พระรูปนี้นะคะจำวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งค่ะ

เป็นคนที่มีความรู้ในการรักษาแบบโบราณ

โดยใช้เท้าเหยียบบนร่างของผู้ป่วย

พอหลายคนเห็นก็มีการตั้งคำถามบอกเป็นพระ

ถึงจะรักษาอาการแบบนี้เหมาะสมหรือเปล่า
แล้วการแสดงว่ามีวิชารักษาแบบนี้เข้าข่ายการอวดอุตริหรือไม่

ล่าสุดสำนักงานพุทธศาสนาพัทลุงก็ไปตรวจสอบ
ที่สำนักสงฆ์บ้านยางยายขลุยนะคะ
พระรูปนี้ไม่อยู่ค่ะแจ้งว่าไปจังหวัดตรังนะคะ
รอบสำนักสงฆ์ก็พบว่าตรงสารามีการจัดไว้
สำหรับรักษาโรคแผนโบราณมีภาพผัง
จุดร่างกายมนุษย์มีเตาถ่าน
แล้วก็พืชสมุนไพรหลายรายการ
นายกเทศมนตรีร่มเมืองบอกว่า

แล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติมด้านแพทย์แผนไทย

ส่วนวิธีการรักษาอาจจะแปลกและดูไม่เหมาะสม
แต่ว่าชาวบ้านก็มาที่นี่กันไม่ขาดสายค่ะ
ครอบครัวที่ลำบากยากจน แล้วเรื่อยเรียนหนังสือทางปลาบวชดินแล้วนะเรียนหนังสือทางปลาไม่ทราบจบมาเรียนน้อยสูงนะแล้วก็ซึกแล้วก็ไปทำงานกับบริษัทไม่แน่ใจว่าแกปั่นพื้นนะแกเลยบวชเนี่ย บวชแล้วก็ไปเรียนที่วัดผู้เรื่องการ ครับ
ล่าสุดสำนักพุทธศาสนาพัทลุง
เตรียมออกหนังสือให้มาพบนะคะเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
และเนื่องจากว่ามีเจตนาดีเพื่อรักษาอาการป่วย

กรณีที่มีการถูกเนื้อต้องตัว

เป็นผลให้เกิดอาการบาดเจ็บเรื้อรังไปยังผู้ป่วยอายุ ห้าสิบสาม ปีรายนี้หรือไม่
สาธารณสุขจังหวัดพัทธลุงก็จะประสานไปที่โรงพยาบาลที่รักษา
ถ้าหากว่าเกิดจากการกระทำนี้ก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายตามขั้นตอนต่อไปค่ะ